ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นนักเรียนดีไม่ชอบ
กลายเป็นนักเลงซะแบบนั้นนะเกิดขึ้นที่นครปฐม
เป็นกลุ่มนักเรียนที่ดูแล้วแต่งตัวเหมือนนักเรียนอาชีวะค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเป็นกลุ่มเลยนะคะมอเตอร์ไซค์หกคัน
แล้วแต่ละคนเนี่ยอาวุธครบมือมาก
มีมีดดาบยาวประมาณสักสี่สิบเซนติเมตรอะค่ะ

คือขี่มาตามประกบรถเมย์ค่ะแล้วก็คว่างระเบิดปิงปองใส่รถเมย์เลย
เพราะว่าในนั้นเนี่ยมีกลุ่มคู่อริอยู่
แต่ไม่ได้แคร์สายตาชาวบ้านเลยนะคะว่านอกจากคู่อริแล้วเนี่ย
คนอื่นเขาก็โดยสารรถเมคันนี้อยู่

กลางเมืองค่ะชาวบ้านชาวช่องแม่คงแม่ค้าเนี่ย
โอ้โหหนีแตกฮือกันเพราะว่ากลัวจะโดนลูกหลงอะค่ะ
เนี่ยแล้วคลิปนี้เนี่ยนะคะเพจที่ชื่อว่าเพจหัวร้อนเขาเป็นคนเอาออกมาแชร์

เนี่ยคุณผู้ชมลองดูแล้วกันนะเล่าให้ฟังด้วยแล้วกันนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นไกลเนี่ยคือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
นี่ภาพจากกล้องหน้ารถนะเนี่ยเห็นไหมสวมหมวกกันน็อกเต็มใบแล้วก็มากันเนี่ยค่ะ
มอเตอร์ไซค์หกคันซ้อนกันมา
และถ้าสังเกตดีที่มือแต่ละคนมีมีด
ดาบยาวสี่สิบเซนติเมตรเกือบทุกคนเลย
แล้วก็เครื่องระเบิดปิงปองใส่แบบนั้นนะคะ

ไม่กล้าจะขับไปต่อรถเมย์เองก็หยุดเหมือนกันนะคะ
ที่เกิดเหตุคือถนนเพชรชะกะเสมช่วงอำเภอสามพรานค่ะ
นายแว่นเกรดสุขวินรถจักรยานยนต์วัยหกสิบปี
ที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังเลยนะว่า
คลิปนี้จริงมันตั้งแต่สิบเก้าสิงหาคมแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้าเวลาเดินทางไปทำงานกันเลย

รถเมษายสี่ศูนย์สองสมุทรสาครนครปฐมเนี่ยขับอยู่ดี
พอมาถึงป้อมตำรวจสพบ้านโพปุ๊บ
กลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้ค่ะก็ขี่ตามมาเลย
คนนึงควักไปหยิบของในกระเป๋าคล้ายกับระเบิดปิงปอง
ก็เครื่องใส่รถเมย์แล้ววัตถุนั้นมันก็ตกลงที่พื้นแล้วระเบิดขึ้นสองครั้ง
จากนั้นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ทั้งหกคันเนี่ยก็ขี่หนีไป

ชาวโบ้งชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของแล้วก็เดินอยู่ข้างทางเนี่ย
แตกฮือวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันอลละหมานเลยค่ะ
รถเมษายสี่ศูนย์สองก็หยุดทันทีจอดข้างทาง
แล้วพอจอดปุ๊บนักเรียนสิบกว่าคนค่ะเป็นนักเรียนช่างที่นั่งอยู่ในรถเมย์คันนั้นเนี่ย
วิ่งลงไปหาป้อมตำรวจก่อนเลยจะไปขอความช่วยเหลือ
ไปถึงปุ๊บมีแต่ป้อมไม่มีตำรวจไม่รู้จะทำยังไงดีกันเลย
ตัดสินใจพากันวิ่งหลบหนีเข้าไปในตลาดเพื่อกันไม่ให้คู่อริตามมาเจอ อืม เออวันนั้นก็แตก
กันแม่ค้าไม่ขายแต่คือกันหมดเลย วิ่ง กลัวโดนลูกหลงพวกผมก็นั่งอยู่นี่เป็นแถวอะ แล้วยืนมองวิ่งไปมองดูกัน ก็เห็นว่ามันก็ไม่มันทำแล้วมันก็ไปเลยพวกนั้นอะมันไม่ไม่ไม่กล้ามาทำมีแต่เด็กช่างวิ่งลงมาจากรถเมล์ ไม่กลัวหรอกครับเขาไม่กลัว
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาคม
แต่จนถึงบัดนี้ตำรวจสพบ้านโพเองก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดเลย
เพราะเขาบอกว่ายังไม่มีใครที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไปแจ้งความร้องทุกข์ค่ะ
ทีนี้หลายคนตั้งคำถามเลยว่าอ้าวมีป้อมแล้วทำไมไม่มีตำรวจล่ะ
แล้วมันจะเป็นป้อมตำรวจได้ยังไงเรื่องนี้มีคำชี้แจง
อย่างที่บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุมันคือแปดโมงเช้าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วน
ตำรวจที่ป้อมต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ระบายการจราจรค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าไประบายการจราจรอยู่ตรงจุดไหนก็เลยไม่เจอเหตุการณ์นี้นะคะ